ไปติดตามกันหน่อยกับโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยว่าเขานั้น
ตั้งความหวังกับการขันรายการนี้ไว้สูงขนาดไหน
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ศึกวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรายการ
ทีมชาติไทยเคยเป็นแชมป์เพียงครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสิบ
ครั้งนี้โค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ในฐานะที่คุมทัพทีมชาติชุดใหญ่เป็นรายการที่สามแล้ว
ตั้งเป้าหมายทีมชาติไทยต้องจบผลงานติดอันดับหนึ่งในสาม
เราก็หวังติดใน top three นะครับหนึ่งในสามของรายการนี้ให้ได้
เพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่จะได้ทดสอบ
ขีดความสามารถของเด็กนะครับ
ว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปในระดับต่อไปได้ไหม
มันคือบันไดขั้นหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กที่ลงไปเล่น
เขาก็ต้องพยายามแสดงขีดความสามารถของเขาออกมาให้ดีที่สุด

โค้ชด่วนมั่นใจว่ารายการแข่งขันนี้
จะเป็นเวทีแสดงศักยภาพนักตบลูกยางสาวไทย
ชุดความหวังลุยศึกโอลิมปิกเกม สองพัน
ถ้าเราคิดว่าในเรื่องของความคิดว่าเราจะทำได้
เราก็จะมีมันก็จะดึงส่วนอื่นของเรา
พยายามที่จะทำให้ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เลยเนี่ย

สำคัญที่สุดผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดเรื่องความคิดก่อนมาอันดับแรก
ในเรื่องของกระบวนการฝึกซ้อมทั้งฝึกซ้อมและแข่งขันนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน